อ่างทองครับมีผู้หญิงคนหนึ่งไปขโมยพริกขี้หนูกลางตลาด
แม่ค้าก็ตะโกนจับแล้วก็รวบตัวได้ทันควัน
แต่พอตามไปหาเขาบอกว่าอ๋อไม่รู้เหมือนกันว่าใครหยิบมาใส่ตะก้าให้
ก็เลยอ้าวงั้นไปดูกล้องวงจรปิดแล้วไปดูซิว่าใครเป็นคนหยิบ
คุณผู้ชมดูให้ดีเขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่าใครหยิบใส่ตะก้า
อ่านี่อ่านั่นไง อ่าก็หลักฐานเต็มเต็ม อันแน่
ว่าหยิบซะเองนะครับนะฮะก็เป็นผู้หญิงอายุสักประมาณหกสิบปีนะครับ
เนี่ยฮะเสื้อน้ำเงินนั่นแหละครับนะรับถุงพริกขี้หนูจากคนที่อยู่บนรถ
แล้วก็เอานำออกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในตลาดเกษตรสุวพันธ์ที่อำเภอเมือง
อ่างทองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจก็ไปตรวจสอบนะฮะ
เพราะว่าแม่ค้าเขาบอกว่าเนี่ยมีคนขโมยพริกไปเนี่ย
พอไปถึงก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางนบอายุหกสิบปีพร้อมกับถุงพริกขี้หนูหนึ่งถุงน้ำหนักสามกิโลถ้าเกิดราคาขายก็หกร้อยบาทนะฮะแม่ค้าที่เป็นเจ้าของพริกชื่อว่าคุณนิตยานะฮะเอาพริกเนี่ย
จากรถบรรทุกลงไปในตลาด
ขณะที่กำลังเอาพริกลงพร้อมสินค้าอื่น
เพราะว่าเอ๊ะทำไมพริกหายไปหนึ่งถุง
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วเจอว่า

แล้วก็เดินออกหาจนตามไปเจอจริง
แต่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าเธอไม่ได้หยิบไป
และไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาใส่ตะกร้าเอาไว้ให้
เอาไปฟังจังหวะที่เขาเจอหน้ากันนะครับ ถ้าหนูซื้อของอยู่แล้วเขาไอ้เอาไปใส่หนูก็เดินหนีไปเลย เนี่ย ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยเนี่ย ไหว้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลูกใส่กระจาดหนูก็เดินไปเลยไง เออก็นี่แต่หนู เออเอาตังค์ที่บ้านนี่มาล่ะ คือไม่ได้มีเจตนา จบแต่หนูจะไม่ไปหรอก ไปเอาตังค์ที่บ้าน บางบาน

แต่ว่าตัวเขาเองเขายังไม่ได้เห็นวงจรปิดนะ
ว่าเห็นภาพชัดเจนว่าเป็นคนหยิบถุงใส่เองนั่นแหละ

แต่ทางด้านของคนที่ก่อเหตุไม่มีเงิน
บอกว่าบ้านอยู่ไกลต้องไปเอาเงินที่บ้าน
สุดท้ายตำรวจก็เลยเชิญตัวไป
ทั้งคนขโมยทั้งเจ้าของพริกไปคุยกันที่โรงพัก
เจรจากันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะเอาอย่างไรนะครับ